หนุ่มสิบเก้าแพ้วัคซีนผมร่วงหนักเลย
หลังฉีดวัคซีนป้องกันโควิดซิโนแวคเข็มที่สอง
ปรากฏว่าน้องเขากลุ้มใจมากเลยนะคุณนะ
คือช่วงเวลาผ่านไปหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันมา
ปรากฏว่าโอ้โหอยู่นะครับ
คือเกาหัวหยิบผมอะไรอย่างนี้
มันร่วงติดมือมาเป็นสิบสิบเส้น
ดิฉันได้ดูภาพแล้วก็คือเขาเป็นคนที่มีผมปกติ
คือจริงน้องอายุสิบเก้าเองเป็นวัยรุ่นทั่วไป

แต่สุดท้ายโอ้โหผมร่วงติดมือร่วงใส่หมอนเยอะมาก
กระทั่งตัดสินใจในการโกนหัวทิ้งเลยนะครับ
คุณผู้ชมไปดูฮะน้องเขาบันทึกคลิปเอาไว้
ช่วงแรกที่ผมร่วงเป็นกระจุกกระจุก
จนกระทั่งต้องไปโกนหัวนะครับ นี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะเจอเกิดจากจุดแรกนี่
นี่คือจุดแรกพอผมร่วงเป็นหย่อม

เป็นหย่อมหลายหย่อมเลย
หลังจากนั้นน้องเขาก็ถ่ายภาพบนหมอนให้ดู
ว่าหมอนเนี่ยโอ้โหมีแต่เส้นผมที่ร่วง

พอเอามือลูบผมติดมือมาเป็นกระจุก

สุดท้ายน้องตัดสินใจเลยครับ

โกนเลยเพราะว่ามันร่วงเหลือเกินนะฮะ
แล้วก็ท้ายที่สุดพอโกนเสร็จผ่านมา

แพ้วัคซีนครั้งนี้ไม่ตาย

ล้านของน้องหมายถึงว่าศีรษะล้าน

อีกอย่างเป็นนักกีฬาด้วยบอกว่าร่างกายแข็งแรง
แต่พอฉีดวัคซีนเข็มสองมา
สภาพผมเป็นแบบนี้สภาพผมคือผมจริงผมเป็นแบบนี้เลยนะครับ

เป็นนักศึกษาปวสหนึ่งโรงเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง

น้องเขาบอกทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง
ผมโพสต์ภาพศีรษะของผมเองพร้อมกับข้อความบอกว่าแพ้วัคซีนครับ
ดีไม่ตาย สี่แสนไม่น่าจะได้ครับแต่ได้มาล้านหนึ่งแทนนะครับ
ก็เอามาแชร์ต่อด้วยนะครับ
โดยเพจดังเนี่ยโอ้โหเขาก็เขียนยาวเลยนะ
บอกว่าผู้ใช้เฟซบอกว่าผมร่วงเพราะแพ้วัคซีน
ถ้าใช่เพราะวัคซีนแบบนี้มันต้องได้รับชดเชยหรือเปล่านะครับ
ทรงผมที่เสียไปแพ้วัคซีนดีไม่ตายสี่แสนได้มาล้านหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีคนเข้าไปถามเรื่องจริงป่ะครับเนี่ย
คำตอบเขาบอกว่าเรื่องจริงครับ
แล้วคนถามเยอะเลยเรื่องจริงเหรอเรื่องจริงเหรออะไรอย่างนี้
ญาติที่บ้านก็เป็นแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
บางคนบอกว่าญาติตัวเองก็โดนเหมือนกันผมร่วงหมดเลย
และตอนนี้ผมยังไม่ขึ้นด้วย เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
ยิ่งกลุ้มใจกว่าน้องเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ครับทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับน้องบดิน
บดินเล่าให้ฟังบอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงครับพี่
ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ผมไปฉีดวัคซีนโซโนแวคเข็มสอง
เข็มนะที่จังหวัดพังงาบ้านเกิดแล้วครับ
แรกผมฉีดไปวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนโอ้ไม่มีอาการอะไรเลย
ผมแข็งแรงดีปกติแต่เข็มที่สองนี่แหละครับ
วันที่สิบหกกรกฎาคมผ่านไปสามวันเอาล่ะมันเกิดเหตุแล้ว
ผมร่วงเป็นกระจุกตื่นนอนตอนเช้าผมร่วงติดหมอน
ใช้มือเสยผมผมร่วงติดมือมาเต็มไปหมดเลย
ตกใจและคิดว่าเกิดจากการแพ้วัคซีนแน่
พอไปหาหมอที่คลินิกเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
หมอยืนยันบอกแบบนี้บอกว่าเป็นผลข้างเคียงจากวัคซีน
และวัคซีนยังทำปฏิกิริยากับเม็ดเลือดขาว
ทำให้เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ถ้าคุณผู้ชมรู้จักโรคพุ่มพวง เอส แอล อี เนี่ย
คือแพ้ภูมิตนเอง ภูมิของตนเองทำร้ายร่างกายเราเอง
คือหมอบอกว่าต้องมาหาหมอทุกเดือนนะ
แล้วก็ถึงตอนนี้คุณผ่านมาจากการฉีดเข็มสองเดือนกรกฎาคม

อาการโดยเฉพาะเรื่องของผมของน้องเนี่ย
มันยังไม่ดีขึ้นมันยังไม่ขึ้นเลยอะนะ

ทุกเดือนพี่ ผมไปหาหมอหมอนัดมาสามครั้งอะ
ไปหาครั้งนี้ก็นัดมาอีก
ไม่ดีเลยครับไม่ดีเลยหมอก็บอกว่าไม่ดีขึ้นเลย ใช่
คือทรงทรงอยู่อย่างนั้นไม่แย่ลงไม่ดีขึ้น
น้องบดินบอกว่ากลุ้มใจมากแล้วนะผมโอ้โหออกไปนอกบ้านนะ
ผมใส่หมวกตลอดเลยนี่นี่เรามีภาพเก่าของน้องบดินบ้างไหมฮะ
เพราะว่าน้องบดินเคยแบบเป็นวัยรุ่นที่ไว้ผมยาวปกติคุณ
ปรกหน้าปรกตาแบบหล่อเหลาเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนี่คุณดูสิ
จากผมที่เคยแบบว่าหล่อเท่แบบนี้นะครับ
น้องบอกตอนนี้ผมร่วงเกือบหมดแล้วนะฮะแล้วมันไม่ขึ้นเลยนะครับ
ผมก็ต้องแบบโกนศีรษะตลอดเวลานะคุณนะ
คือตอนนี้หมอก็เตือนให้ระวังตัวมากหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิด
แล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอก็น้องบดินถามว่า
ใครที่เคยฉีดวัคซีนแล้วเกิดอาการแบบนี้บ้างไหมช่วยแชร์ช่วยบอกกันหน่อยนะครับ
เวลาออกจากบ้านทีผมมาใส่หมวกทุกครั้งเลยเพราะคนมองผมตลอดเวลาเลยนะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลผมหน่อยแล้วก็ตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับ
ทีนี้ฮะเราพูดคุยกับแพทย์หญิงชินมนัสเลขวัดผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านพัฒนางานวิจัยสถาบันโรคผิวหนังนะครับ
เกี่ยวกับอาการของน้องบดินว่ามีความเป็นไปได้ยังไงบ้างนะครับ
คุณหมอให้ข้อมูลว่าอาการผมร่วงสามารถเกิดขึ้นได้หลังฉีดวัคซีน
เพราะร่างกายเกิดภาวะเจ็บป่วยแต่ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดขึ้น
เป็นเพียงการกระตุ้นที่ทำให้เกิดเท่านั้นแล้วก็โรคผมร่วงเป็นหย่อม
มันมีความสัมพันธ์กันแต่ไม่ใช่โรคเดียวกันนะครับ
อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับน้องบดินเนี่ยนะฮะ
ทางคณะอนุกรรมการพิจารณาวินิจฉัยคำร้องกรณีผู้รับบริการ
เจ้าของพื้นที่ได้ซึ่งความรับผิดชอบเนี่ย
มันจะเกิดขึ้นยังไงก็ต้องมีการพิจารณานะครับ
ว่ามันเกิดจริงหรือเปล่าผลข้างเคียงจากวัคซีนหรือไม่
ถามว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาไหมนะครับ
เพราะว่าบางคนที่มีอาการอะไรต่างนานาเนี่ย

น้องเขาทวงถามเหมือนกันจะได้รับเงินเยียวยาไหม
อันนี้เยียวยาทางร่างกายไม่ได้เยียวยาจิตใจนะคุณนะ
จิตใจน้องเขาแบบโอ้โหมันแบบ
เฟลล์มากอะ เออนะครับ มันจะตลอดชีวิตหรือเปล่า
ก็ต้องดูว่าคณะอนุกรรมการจะพิจารณาว่าการที่เกิดขึ้นนั้น
กระทบกับชีวิตประจำวันหน้าที่การงานมากน้อยเพียงใน
เพียงใดนะฮะถึงจะมีการจ่ายชดเชยนะครับ
บอกว่ายังไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนในกรณีนี้
ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าอาการที่เกิดขึ้น
เกี่ยวข้องจริงหรือไม่กับการฉีดวัคซีน
คุณน้องเขากลุ้มใจจริงเข้าใจหัวอกน้องเขาเลย
ผ่านมาสี่เดือนแล้วนะคะที่เขาเริ่มเป็นแบบนี้นะคะ
และตอนนี้สภาพล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้คือ

มันจะมีคำถามว่าจะตรวจสอบยังไง
ค่ะแล้วถ้าบอกว่าไม่เกี่ยวกันอีกล่ะ
นั่นสิฮะอันนี้ต้องตามข่าวนะ

คนในโลกโซเชียลแล้วก็ประชาชนเขาสนใจเหมือนกัน